สวัสดี สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้ยแต่ดี แต่ดี
ไม่ไหว ตาบวมครับ ในหนังกันนะ หนังอะไร เห็นไหมเจ้าพ่อหน่อยๆนะ
ใช่หนังเจ้าพ่อหนังแบบ โอลิแฟนเหรอ ครับผมโห วันนี้น้องอยากกินหมูทะ
แล้วก็มีการไปพูดถึงดาราปอปา ก็ทำนายกันไปมากมายจนมาสรุปคุณเป็นปราบ
คุณปราบประดน คุณปราบประดนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือข่าวลือปอปาคือผู้ชายนะครับ ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะผู้หญิงบ้าง นะฮะงั้นอาจจะเป็นปราบประดนแฟนใหม่ของเมียเก่าอภิรักษ์
เพื่อสืบข่าวได้อำนาจในการสืบเอาง่ายๆแหละนะ สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า อืม ครับ
คนก็เลยไปโยงกันที่คุณปราบประดนนะฮะว่าคุณปราบประดนเนี่ยแหละ
น่าจะเป็นดาราปอปาตามนั้นคุณปราบก็ออกมารับ
ออกมารับผิดว่าไม่ใช่ออกมารับผิดขอโทษนะฮะขอใช้คำพูด
ออกมาบอกโอเคใช่ผมยอมรับจริงว่าผมคบกับอดีตเมียของอภิรักษ์

คือแฟนคุณอภิรักษ์ตอนนี้ก็อยู่ในคุกแล้วเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ

ขออนุญาตอ่านตรงนั้นนิดนึงนะฮะช่วยเอาขึ้นมาให้หน่อยนะครับ
คือเขาก็เลยบอกว่าคุณปราบประดนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่านี่เห็นไหมฮะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผม
หลายคนเนี่ยสอบถามด้วยความห่วงใยทั้งที่ได้รับสายข้อความไม่ได้รับสายนะฮะไม่ได้ตอบข้อความตามที่สื่อบางสื่อเนี่ย
ที่ไม่แน่ใจว่าสื่อจริงในยุคนี้คือแบบไหนเขาก็ถามอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าในยุคก่อนคนที่เป็นสื่อก่อนจะนำเสนอข่าวอะไรเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการการตรวจสอบอย่างมั่นใจจึงเสนอข่าว
ไม่ใช่ใครเร็วกว่าถือว่าเป็นความเลิศล้ำจึงไม่ค่อยแน่ใจในบริบทของคำว่าสื่อมวลชนที่ตีความเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ
เอาง่ายเขาบอกเอาละผมในฐานะคือตัวเขาเองนะฮะในฐานะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเขาก็ว่าอย่างนั้น
จากการนำเสนอของสื่อบางสื่อจะด้วยเจตนานะครับขอให้พี่น้องเพื่อนพ้องเชื่อมั่นในตัวผม
รอให้ผมออกมาพูดข้อเท็จจริงในเวลาที่เหมาะสมนะครับในเวลาที่เหมาะสมที่พูดเนี่ยออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อสังคม
ไม่ใช่แค่ตัวผมนะไม่ได้ออกตัวหล่อครับข้อเท็จจริงจะพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
จึงไม่ใช่จะพูดเมื่อพร้อมคนที่มีข้อเท็จจริงอยู่กับตัวเป็นคนที่พร้อมจะพิสูจน์เสมอ
แต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมคนพูดไม่คิดไม่ตรวจสอบตึกตรองนะฮะแล้วก่อให้เกิดความเสียหายสุดท้าย
ออกมาก็แค่ขออภัยไม่น่าจะเป็นทางออกที่ถูกต้องนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาออกมาพูด นะฮะ ฮะ
ก็คือเขาออกมายอมรับอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามข่าวเนี้ยคุณปราบประดนก็ออกมาพูดแล้วว่า
หนึ่งหลังจากที่คุณอภิรักษ์หายตัวไปเขาไปคบกับภรรยาอดีตใช้ว่าอดีตภรรยา
ซึ่งเขาแยกทางกันแล้วกับคุณอภิรักษ์แล้วตอนนี้ ภรรยาของอดีตขอโทษนะฮะ อดีตภรรยา
อดีตภรรยาของคุณอภิรักษ์เนี่ยก็ได้เข้าเรือนจำพร้อมกับเซ็ตของพิงกี้
เราไปดูกันนะฮะโดยโพสต์ภาพชี้แจงของหนุ่มปราบพร้อมระบุข้อความว่าคุณปราบประดนออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
เพจเลยจะหยุดการขุดคุณปราบไว้เท่านี้นะครับ อืม
เรื่องงานเรื่องอะไรก็อาจจะมีผลกระทบต่อตัวบุคคลด้วย
ใช่ครับ ค่ะ มันจะหมดหรือยังไหม

คือเอาจริงเข้าใจเขานะ เขาเงียบไม่ได้ เข้าใจป่ะเงียบเขาก็กลัวว่าเงินเขาหายไปเลย
แต่ละคนอย่างที่บอกว่าอันนี้คือเขาเข้าใจเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ เราไม่มีสิทธิ์ไปเข้าใจใครหรอกเดี๋ยวฉันโดนหัวลงอีกนึกออกไหม
แต่คือถ้าเขาเงียบเนี่ยคนเสียหายที่แจ้งความ เก้าพัน คนแต่มีคนที่เสียหายจริงๆอะที่เขาคาดคะเนกันนะเขาใช้คำว่าคาดคะเนกันเนี่ย ฮะ
หมื่นคน หกหมื่นคนที่เอาเงินไปลงกับเขา ขั้นต่ำอะคิดดูเองแล้วกันว่าขั้นต่ำต้องห้าหมื่นบาท ใช่ ครับ
ถูกต้องเขาต้องบอกความเสียหายเป็นหมื่นล้านเลย
เขาบอกขั้นต่ำเนี่ยห้าหมื่นบาทแล้วคุณคิดดูว่าถ้าคนหกหมื่นคนลงคนละห้าหมื่นเท่าไหร่
อืมสามหมื่นล้านหมด ฮะ คิดแค่นี้เองแล้วกัน แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าทั้งหกหมื่นคนน่ะได้เงินคืนกันไปบ้างหรือเปล่าเราก็ ไม่รู้ ถูกต้องไหมฮะ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคสิ่งหนึ่งที่คนจะสนใจมากที่สุดคือดารา
อะเวลาเราดูละครเรายังดูดาราเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีดาราใหม่ขึ้นมามากมาย
แต่คนนี้อยู่ที่ว่าดาราคนนั้นก็เดี๋ยวบอกว่าดาราคนนั้นเป็นแม่ข่ายหรือเปล่า
ถูกต้องป่ะถ้าเขาตรวจสอบมาว่าเป็นแม่ข่ายปุ๊บเพราะว่าคนที่ปล่อย ข้อมูลทั้งหมด
เขาบอกอภิรักษ์เป็นคนปล่อยเองนะ ปล่อย ข้อมูลทั้งทั้งผู้ที่ลงทุน คนไหนมันจะต้องเอาอย่างนี้ อื ม ฮะ
สมมุติการลงทุนอะสมมุติมดดำเป็นเออแม่ข่าย คุณมาอุ้ยมดทำไมเธอช่วงนี้เธอรวยจังเลย
จะต้องซื้อผ่านคนที่เขาเคยเปิดพอร์ตไว้อยู่แล้ว ถูกต้องเพราะมีโค้ดรหัสไง
อืมไม่ใช่ตัวแทนใช่คือคนที่มีโค้ดรหัสอยู่แล้วถูกต้อง
แล้วก็ให้ไปซื้อต่อต่ออ่าบางคนก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ไป ถูกต้องไหม อ่าฮะ เป็นลำดับขั้นไป
แล้วก็บางคนอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมฮะ ก็เลย ครับ ใช่ฮะ
มันเวลาที่เขาปล่อยดาต้าออกมาปล่อยข้อมูลออกมาเนี่ยถึงรู้ว่าอ๋อ
มันมีดาราเนี้ยหลายต่อหลายคนที่มีชื่ออยู่ในนั้นอืมอืม
ใช่ไหมสมมุติเปิดของกระทิงมาเนี่ยกระทิงและตามมาด้วยบอล
บอลแล้วเป็นใครอีกเขาถึงเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ไงครับผม
แต่คนนี้ในหกหมื่นคนมันก็มีหลากหลายอาชีพแต่เขาบอกว่าโอเคล่ะ
เมื่อปล่อยออกมาคนที่จะเป็นข่าวดังที่สุดคือดาราดาราใช่ฮะอืมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ขุดดา
เขาก็ไม่หยุดขุดดาราเพราะฉะนั้นคำว่าดาราก็จะมีมาเรื่อย
แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าดาราคงแบบคิดมาแล้วไต่ไตรตองมาแล้วว่า
ลงทุนแบบนี้ไม่น่าจะขาดทุน ก็น่าน่าเชื่อถือด้วย อืม เพราะว่าตอนแรกๆเลยเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกผู้บริหารที่เขาบอกเป็นคงเป็นข่าว
ก็คือจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเขา
มันก็เลยมีชื่อของคนที่ลงทุนทุกคน
ครับ ถูกฮะนะครับผม เพียบ ตอนนี้ก็คือ
จะมีใครหลุดมาอีกอย่างเงี้ยแบบปอปลาอะสมมุติ
ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงสุดท้ายก็คือออกมาเป็นผู้ชายอย่างนี้
ใช่ไหมมันก็เหมือนกับข่าวแตงโม
เห็นป่ะคนก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆว่าอะไรยังไงอันนี้เหมือนกันคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอ้าวดาราแล้วอันนี้ดาราถ้าสมมติเราเทียบเป็นละครหนึ่งเรื่องอะ
อันนี้ดาราเยอะมากนะ เออตัวแสดงเยอะมากนะครับ ตัวแสดง ตัวละครเยอะ ผมรอว่าปล่อยหลุดออกมาอย่างเดียวว่าจะปล่อยใครมาต่อไป
จะปล่อยใครมาก็แล้วแต่ที่ขอให้ได้ตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปก็จบเนาะ ถูกต้อง ใช่ครับนะฮะ ผิดไม่ผิดเนาะ
เพราะว่าตรวจเส้นทางการเงินยังไงก็สามารถตรวจสอบได้ว่าใครถูกใครผิดทุกอย่างฮะ Data ที่เขาปล่อยออกมาก็รู้หมด
ถ้าสมมุติว่ามีการเชื่อมโยงเส้นทางการเงินไปถึงเนี่ย
แล้วก็เข้าข่ายว่ามีความผิดด้วย
เขาก็จะออกมารับทราบข้อเก่าหาทันที

นะครับมาถึงเรื่องราวฟ้าฝนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ฮะจับตานะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้ครับ
ฝนถล่มลมแรงน้ำท่วมนะครับ
หนักอีกนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย

ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยหรือว่ามวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะจากประเทศจีนครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มครับ
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งใน
ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
แล้วก็อ่าวไทยตลอดช่วงขึ้นลมบริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยมีกำลังปานกลางตลอดช่วง
โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์ในน้ำเนี่ย
แม่น้ำมูลนะครับได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่
ริมแม่น้ำนะครับเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบล
ราชธานีครับโดยระดับน้ำสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรครับ
ชาวบ้านต้องรีบขนย้ายเข้าของเครื่องใช้นะครับอบพยพหนีน้ำนะครับ
ไปอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบริเวณสำนักงานที่ดินอำเภอ
เนื่องจากคาดว่าระดับน้ำเนี่ยจะสูงขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ
สำหรับเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับมีชุมชนถูกน้ำท่วมและต้องอพยพไปเนี่ย
อาศัยอยู่ตามบ้านญาติรวมถึงศูนย์พักพิงชั่วคราวรวม แปด ชุมชน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน
รวมจำนวนทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับเมื่อรวมกับชุมชนในเทศบาลนคร
อุบลราชธานีแล้วก็เทศบาลเมืองแจระมะแจระแมนะครับ
มีชุมชนเนี่ยถูกแม่น้ำมูลเนี่ยล้นตลิ่งไหลท่วมบ้านรวมกว่า สิบเก้า ชุมชน
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครอบครัวจำนวน หนึ่งพันสามสิบหก คน
กระจายอาศัยอยู่ตามจุดอพยพทั้งหมด สิบเก้า แห่งฮะน้ำมาอีกแล้วครับ
ทางภาคอีสานนะครับที่อุบลราชธานีตอนนี้ก็เดือดร้อนกันไปทั่วนะครับ
นะทั่วประเทศนะครับเพราะว่าจะมีพายุเข้ามาอีกหนึ่งระลอกนะครับ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับในพื้นที่ที่มีน้ำเยอะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระมัดระวังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่

คือเอาง่ายเลยเขาบอกว่าเนี่ยไทยรัฐ
เขาก็บอกเฮ้ยมันก็แบบว่าไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญามาก่อนว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้ภาคเหนือ
ต้องติดตามกันให้อย่างชัดใกล้ชิดเลยนะฮะ
สถานการณ์น้ำวันนี้หรือแม้กระทั่งภาคอีสาน
วันนี้กลับไปที่อุบลราชธานีวารินชำราบ
ก็กลับมามีปริมาณน้ำสูงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับผม เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่นี่คุณดู

ประเมินเนี่ยวันอังคารที่ยี่สิบตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาคอีสานหลายจุด
สถานการณ์น้ำเริ่มน่าเป็นห่วงนะ

สถานการณ์ตรงนั้นน่ะจะเป็นยังไงติดตามการอพยพ ใช้คำว่าอพยพเลยดีกว่าดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าสมมติเราเอาใกล้ๆเข้ามาในกรุงเทพมหานครเนี่ย อยุธยาเองก็ไม่ใช่ว่า เบา ใช่ไหมฮะ อยุธยาเองเนี่ยถ้าสังเกตจริงๆวันนี้ก็ปริมาณน้ำค่อนข้างจะเพิ่มเพิ่มขึ้น โคราชเป็นยังไงแองจี้ ฮะ อืมครับ ใกล้ มากค่ะ ฮะ ถูกต้อง โคราชก็ตอนนี้น้ำเยอะแล้วก็เขื่อนก็เต็มเกือบ ตอนนี้ตกแล้วครับ

หวยมันคือมันใช้ใช้เขียนเอามดมีคูณด้วย หวยมีคูณด้วย อ๋อ
จะได้เข้าใจ ครับผมมันมีวิ่งมันมีบนมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ

แต่ขณะเดียวกันหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งก็จะมีการเพิ่มโคต้าลงในแบบว่า
ก็เรียกสลากออนไลน์ สลากดิจิตอล ครับผม ครับผม ดิจิตอล
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดก็จะมีปัญหากันเยอะ
พอสมควรเห็นไหมเมื่อวานมีการที่เราเล่าให้ฟังมีการไปติดป้าย
บอกเฮ้ยฉันจองไว้แล้วนะคนก็เลยโอ้เดี๋ยวนี้มันเป็นขนาดติดป้ายกันอย่างนี้แล้วเหรอ

เมื่อวานนี้บรรดาผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกว่ายี่สิบคนเนี่ย

ตอนนั้นปุ๊บอย่างแรกที่เขาจะมาจองคือต้องไปจดไปไปกดคิวก่อน

ซึ่งทุกคนเนี่ยต่างมารอถึงขั้นว่านอนค้างคืนอะ
นอนค้างคืนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา

โหเรียบร้อยฮะ

ซึ่งช่วงนึงเนี่ยผู้ค้าสลากได้ส่งเสียงดัง
แสดงความไม่พอใจเรื่องการจองคิวจนหวิดปะทะกันฮะ
แต่สุดท้าย ก็ยอมถอยคนละก้าว นะ เฮ้ยมันมาอย่างนี้ครับ
กระทั่งถึงเวลากดเนี่ยแต่ละคนก็ต่างจดจ่อ

ปรากฏว่ามีผู้กดจองได้แค่หนึ่งคนจากยี่สิบคนเท่านั้นเองฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่ตีกันแทบตาย

อยู่ทั้งคืน อ้าวทำไมจะต้อง ทำไมหนูอยู่ทั้งคืนอะ แล้วไหนโต๊ะที่นี่ไงโต๊ะอย่างเดียวแล้วตัวไปไหนแล้วตัวจะมาคืน มายังไม่เจอตัวเลย ดูอะแม่ว่าคิวที่สองอ่า ห้า แล้วทำไมป้าไม่อยู่ทั้งคืน อ้าวทำไมจะต้อง ทำไมหนูอยู่ทั้งคืนอะ

อันนี้เราควรจะแก้ปัญหากับพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน

ปรากฏว่าถึงเวลาปุ๊บเขามาจองกัน
เขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนมารอเพื่อจะได้ทำมาหากินกันเนี่ย
สรุปกดได้อยู่แค่คนเดียว
แต่เมื่อกี้คนป้านั้นที่ไปทะเลาะกับเขาว่า
ทำไมป้าไม่เห็นจะอยู่ทั้งคืนเลย
บางคนเนี่ยจองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เนี่ย

รัฐบาลทำแบบนี้เท่ากับเป็นการฆ่าประชาชนฮะ
งวดนี้รับมาใบละเก้าสิบหกบาทแล้ว

ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ทุกคนเสียความรู้สึกกันหมด
มาด้วยความหวังนอนรอนั่งรอ

อยากให้รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาให้ตรงจุด
หรือทางที่ดีเนี่ยควรจะเพิ่มสลาก
ให้เท่ากับการเพิ่มสลากดิจิทัลอืม
อันนี้คือเสียงที่แบบประชาชนก็ว่ากันมานะ

เปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องจองด้วยวิธีนี้
เพราะหนึ่งความต้องการเยอะ

ในสลากดิจิทัลในแอปเป่าตังค์มากขึ้น
เลยต้องใช้วิธีการจองสลากเหมือนกันปีก่อนก่อนเนี่ยนะฮะ
อยากให้รัฐบาลเนี่ยวอนรัฐบาลเขาถึงเขาบอกขอขอ

ยังมาเพิ่มโคต้าให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก
ใครมีบัตรก็สามารถกดจองได้

บางคนเขาขายลอตเตอรี่กันมาก่อนหน้านี้แล้ว

เมื่อก่อนเขาเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานส่งลูกส่งหลาน
เป็นค่าอาหารค่าสัมมาอาชีพของเขา รายได้หลัก คือรายได้หลักเลย
แล้ววันนี้เขาให้เขาไปทำอะไรอะอืมเพราะบางคนเนี่ย
เอาบัตรมากดสี่ห้าใบ ทำให้ผู้ค้าสลากรายเดิมเนี่ย
ที่ขายมาเป็นสิบสิบปีเขาบอกหมดหวังจริงจริงครับวันนี้เขาหมดหวังจริงจริง
ให้เขาเตรียมตัวทุกคนอะจริงถูกต้อง
เพราะตอนนี้คนก็นิยมไปซื้อในแอปแบบสลากออนไลน์แล้วเยอะแยะ

สลากออนไลน์เนี่ยเราสังเกตดีนะ

ก็ควรมันถึงเวลาที่มันถึงยุคยุคนึงนะ
ที่ลูกหลานจะต้องสอนพ่อแม่

ทำไมทุกคนไปใช้คนละครึ่งกันเป็นล่ะ

แต่หนูคิดว่าที่เขาบอกว่าแก้ไม่ตรงจุดคือหนึ่งก็คือ

ปัญหาพ่อค้าคนกลางก็ยังแก้ไม่ได้

จริงแล้วเขาบอกรับกันจริงได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ใบหนึ่งถ้าจะขายคนที่ได้ต้นตอมาเนี่ย จะขายได้กำไรใบละแปดบาท เจ็ดถึงแปดบาท

รอบที่สองปุ๊บอ้าวใครจะเอากำไรแค่ก็ไปขายไม้ที่สองก็เป็นเก้าสิบ ไม้ที่สามเนี่ยเป็นเก้าสิบสาม นี่บวกไป
คนที่เอามาเดินขายตามเอ่อวัดวากว่าที่เขาจะได้กันมาเก้าสิบห้าเก้าสิบเจ็ด ค่ะ
เขาถึงบอกใครจะมาขายแปดสิบบาทหนูรับมาก็เก้าสิบสอง เก้าสิบสามแล้วเก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดแล้ว
แล้วหนูจะขายได้ยังไงแปดสิบบาทถ้าสมมุติไม่ให้หนูขายแล้วจะให้ไปทำอะไร

อันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็โวยมาเหมือนกันนะฮะ
ชุดก็บวกเพิ่มไปหน่อยนึงนะครับแต่งวดที่แล้วมีคนขายลอตเตอรี่โชคดี
เหลือคาแผงหมดถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปสามสิบล้าน
ก็ดีใจ แต่ดวงมันไม่ได้ ก็ ดวงด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้ทุกคน
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันมันเหลือติดมือแล้วมันไม่ได้ถูกเลยสักใบ

บ่นแม่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยขายยากแล้ว

มันฝืดอะไรสักอย่างนะเพราะว่างวดมันแบบบางทีมันก็จากที่ขายดีก็ขายไม่ดีอะไรอย่างนี้
แล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าเลขอะส่วนใหญ่เลขที่เราอ่านกันหลังไม่จะเคยถูกเลย

อย่างที่บอกว่า ทุกหนึ่งล้านใบอะมันจะมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ใบหนึ่ง

ล้านใบเท่ากับมันจะมีรางวัลที่หนึ่งอยู่
สลากดิจิทัลที่ขายกันแอปเป๋าตังค์อะ
งวดนี้ขายเท่าไหร่สิบสามล้านใบ

แสดงว่าจะต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่อะไร
ล้านสิบสองสิบสองใบ
แล้วไหนจะไปอยู่ตามแพลตฟอร์มต่างอีกล่ะ
แล้วช่วงนี้แพลตฟอร์มถูกกันเยอะถูกกันกระจายด้วย
คนก็เลยเฮไปซื้อทางแพลตฟอร์มกันเยอะนะครับผม
คนขายที่เดินขายทั่วไปปกติเขาก็บ่นกันอุบเลยว่า
ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยพี่เช้าช่วยหน่อย
นั่งกินข้าวเนี่ยโอ้โหมากันแบบเต็มแผงทุกคนนะ

พี่ซื้อเท่าไหร่ซื้อเลยเดี๋ยวหนูลดให้เต็มที่
เขาก็ดิ้นลนเหมือนกันเขาก็ดิ้นลนสุดฤทธิ์เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะอีกไม่ถึง
สิบห้า วันนะครับ เราก็จะได้เฮกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม
นะฮะ เดี๋ยวห้าวัน

สิบวันไม่ถึงสิบห้าวันเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจเก่งเลขดีๆใครฝันก็

อยู่ที่บราซิลเนาะอเมซอนเนาะ

ปลาดุร้ายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจเขามาเตือนนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครองปลาปิรัญญานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอปรับเป็นล้านนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมประมงนะครับ

วิเศษศรีนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
พร้อมของกลางเนี่ยเป็นปลาปิรันย่าขนาด หกถึงเจ็ด เซนติเมตรนี่ครับ
ได้ที่บ้านพักย่านสายใหม่กทมล่าสุดพันตำรวจเอกเอกวิเศษนะครับผมนะพบอ่า
พบม่วงผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามและการกระทำความผิดนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า
ปลาปิเรนย่าเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดครับจะกินอาหารโดยใช้วิธีล่าครับ
ด้วยการพุ่งเข้าโจมตีจนถูกขนานนามว่าเพชฌฆาตแห่งลุ่มน้ำจืดครับ
หากหลุดรอดลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติจะก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมากนั่นเอง
ได้มีการสั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
ผู้ที่รับรอบจำหน่ายสัตว์อันตรายนี้นะครับ
ปัจจุบันครับประเทศไทยกำหนดให้ปลาปริญญาเนี่ยที่มีชีวิตทุกชนิดครับ
รวมทั้งไข่แล้วก็น้ำเชื้อของปลาดังกล่าวเนี่ยเป็นสัตว์นำสัตว์น้ำที่ห้ามมีไว้ในครอบครองครับ
ฝ่าฝืนจะมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
หากพบเห็นหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการลักลอบเพาะเลี้ยงปีป่าปลาปิรันย่าเนี่ย
สามารถแจ้งได้ที่บกนะครับปทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
นะฮะใครที่เลี้ยงไว้ตอนนี้ก็อะก็ต้อง
มัน กัดสิ คมมาก ไม่สวย มันคมมาก ดูในหนังมันก็น่ากลัวแล้วเขาเขาไม่เลี้ยงเขาเอาอะไรให้มันกิน ฟันเหมือนฉลาม

ท้าพิสูจน์นะที่ ที่อเมซอนนั่นแหละ อ่า

ส่วนใหญ่ปลายหางไม่มี
แล้วมาปล่อยในแม่น้ำเราแบบนี้คือทำลายเลยนะ ทำลายระบบนิเวศเราเลย ใช่
เมื่อก่อนเคยเอามาปล่อยตามแม่น้ำเจ้าพญาไง

ปลาดุกเองก็หยุดปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยากันได้แล้วนะ

แล้วเขาเอามาทอดให้กินนะตอนไปถ่าย

เขาเอามาแถวนั้นเขากิน

กลิ่นมันจะว่าคาวก็ไม่ใช่กลิ่นบอกไม่ถูกอะ

แล้วเนื้อเป็นไงเนื้อแข็งหรือว่าเนื้อเหลวพี่

แต่พี่เห็นพี่เห็นสีชมพู

เขาก็มีวิธีพาเข้ามาเล็ดลอดเข้ามาแหละ
สิงโตยังเพาะพันธุ์ได้เลยอยู่ตรงบางประกงอะ

เขาก็ออกไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วเพิ่งวงว่า
คำลาม อ๋อ เอาไปปล่อยไหนแม่ อ๋อถูกจะรู้ว่าไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วก็เลยงง เขาไปปล่อยที่สวนเขาไง
คำรามแบบตลอดอย่างเงี้เหรอ มันคำรามก็คิดถึงเสือคำรามสิ

อนุญาตตำรวจจับได้ไงแม่ ก็มันคำรามมาส่งเสียงรบกวนหมาเห่าไก่ขัน
ก็น่ะมันคำลามเธอ รบกวนรบกวน แต่ถ้าเป็นเสียงไก่เนี่ยเสียงหมา
คนยังพอชินไง อ่าฮะ เสียงคำรามอะ พอเสร็จแล้วเพื่อนคุณแม่ก็เอาไปปล่อยใน

แมวยักษ์อะ แมวยักษ์นะครับผม

เพราะว่าบางคาเฟ่เนี่ยที่เขาเลี้ยงแมวเนี่ยเขาก็มีสิงโตให้ถ่ายรูปด้วย
แล้วเขาก็มีใบอนุญาตถูกต้องแล้วก็บางคนเนี่ยก็เป็นเพาะพันธุ์ฟาร์มสิงโตเลย
เพราะพันฟาร์มสิงโตมันเป็นธุรกิจหลักไปเพราะอะไรรู้ไหม
วันนี้ตะวันออกกลางเขาซื้อไงไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมีเงินแล้วไปซื้อได้นะ
หมายถึงว่าสมมุติเขาออกมาเนี่ยลูกมีกี่ตัวอยู่ในท้องเขาเอาไว้เลย

กลายเป็นรายได้อะ ครับผมเพราะที่ตะวันออกกลางเขาเอาไว้ประดับบารมี
นะครับมีเหยี่ยวด้วยนกฮูกด้วยเสือขาวด้วย
ของเราเป็นสิงโตกับเสือขาวอะ อืมนะครับผม
ถ้าเป็นแมวแม่ไปเลี้ยงสิแม่เดินไปเล่นกับมันได้ไหมล่ะอย่างนี้

หูมันตั้ง อ่า แต่เล่นแรงนะ

ดำขอไปปล่อยไว้ที่ฉะเชิงโอ๊ย มาปล่อยตำรวจ
จับ อีบ้า แล้วมันคำรามเขาก็เลยต้องออกกฎว่าใครที่จะเลี้ยงสิงโตเลี้ยงเสือมันจะต้อง ที่ดินจะต้องห้ามห่างไกลจากประชาชนสิบกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันหลุดเหรอเธอจราเข้มันยังหลุดเลยแล้วเสือหลุดล่ะ
เคยหลุดแล้วมด ที่ศรีราชาไง แล้วมันหลุดแล้วทำยังไง
เขาก็ตามจับมาสินะฮะเขาต้องแจ้งเจ้าที่ตามจับ

ใช่เพราะเขากินไม่เป็นแล้วเขาล่าไม่เป็นแล้วมันกินไม่เป็นแล้วใช่ไหม

ชาตญาณเขาหาย กินไม่เป็น ใช่ไหม มันคงกินแบบเลือดดิบๆแล้วกินเนาะ แต่ตอนนี้แม่แมวพี่ท้องอยู่นะใครสนใจติดต่อได้นะ
เข้าตะวอเขาแมวเลย โอ้ยอยู่ดีแมวก็ท้อง
พี่ชาวคนถามเลยว่าใส่แว่นตาดำอ่านหนังสือเห็นเหรอคะ
พี่ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะวันนี้คือจำเป็นจริงๆเพราะว่าไปโดนในเจ้าแมงก้นกระดก
นะฮะกัดอยู่ที่ตานี่ถ้าถอดดูเหมือนพี่ส่งซิกให้น้องตลอดเวลา
นิดนึงนิดนึง โอ้ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนแบบเฮ้ยส่งซิกให้น้องตลอดเวลาเลย
แล้วยังมาทำงานอีกกว่านี้ ครับผมเขาไม่ให้หยุดนะฮะนะครับ
แต่มันไม่เป็นไรหรอกแค่ที่ตา โอ้ โอ้หนักนะพี่ นะครับ ต้องขอ อนุญาตคุณผู้ชมนิดนึง เป็น ฉันหน่อยแล้ว นะ
เช้าเขาขยัน ครับนะครับผม นี่คือดีขึ้นแล้วเนาะ อ่ามา
มาด้วยใจแต่ไปด้วยเงินนะครับครับผมสู้ครับพวกเรา
แต่ถ้าคุณผู้ชมโดนแมลงพวกนี้นะ สิ่งที่คือมันจะคันแหละอย่าขยี้อย่าบี้อย่าอะไรนะเพราะว่าไอ้น้ำที่ออกมาจากมันนั่นแหละตัวดี ทำให้เป็น ผิว ใช่ฮะ อันนี้ผม ก็เป็น มันก็ burn เหมือนกันของผมนี่คือเป็นมาสามวันละ นะฮะช่วงนี้มันก็มา เห็นชัดเหมือนกันนะเนี่ย จ้ะ
แล้วก็โรคน้ำท่วมใครที่เดินลุยน้ำบ่อยคุณหมอก็บอกว่า

พวกนี้แล้วก็โรคฉี่หนูอีกโรคหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ้าผ้าห่มที่นอนอะ
ส่วนใหญ่อะเราก่อนนอนอะอย่าเพิ่งนอนสะบัดหน่อยเนาะมันจะ
ไปอยู่อย่างนั้นแหละมันชอบไปอยู่ที่กับที่นอนเราเพราะมันเย็น
แมลงก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ตอนนี้งูชุก งูเยอะจริง งู
เยอะมาก ที่บ้านฉันแมวเพิ่งปราบไปตัวหนึ่งเก่งมาก
เก่งมากเลย มาเรื่องผักดีกว่านะคะก็คือใกล้เทศ

ก็ทานได้แล้วแต่ แต่ แล้วแต่

มึงไปพูดกับคนอื่นแองจี้คำว่าอมหิตอะ

ไม่แต่มันก็ต้องถือศิลป์ด้วยหรือเปล่า

มดก็ทานปุ๊บแล้วถือศิลป

ก็ทำได้หมดไง ไม่ได้ข้อแรกเลยเรื่องนี้

ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว

โดนไหม เออโดนก่อน โดนตั้งแต่เช้า อ๋อ

สามได้ไหมข้อสาม ตั้งแต่ยายหยวนแต่แต่ทำกับข้าวตั้งแต่ตีห้าแล้ว อ๋อ เออ

คือเสียงมดมาก่อน คุณหนูมดดำต้องมาทานกับข้าวอร่อย
แบบเขาตรงเขาตรงจุดควันทำไม

แล้วเขาต้องการแบบควรแบบว่าแบบ original

ไม่เตาถ่านมันอร่อยกว่าไงมด
ทำทำไม แกะใส่ถุงเอาอย่างเงี้ย มันเหม็นเหรอ

แล้วยายหยวนบ่นไหมว่าผักแพง
นางไม่ค่อยรู้หรอกเพราะลูกน้องเป็นคนไปซื้อนางสั่งอย่างเดียวไงอ่า
ใช่ลูกน้องก็บวกไปอีกต่อ แต่สำหรับคนที่ทำขายเนาะ สำหรับคนที่ทำขาย
สำหรับคนที่ต้องกินเนาะก็ต้องทำใจยอมรับเรื่องผักแพงด้วย ช่วงนี้นะฮะ
ผักแพงกับไฟแพงอันไหนน่ากลัวกว่ากัน

นะเพราะว่าบางบ้านในคอนโดคือใช้เตาไฟฟ้า
คอนโดส่วนใหญ่เขาไม่ให้ก่อไฟอยู่แล้ว
ก็ใช้เตาไฟฟ้าก็ซื้อผักแพงด้วยก็ไฟฟ้าด้วยไง ไฟฟ้าด้วยใช่

เขาบอกผักบุ้งอะแพงเท่าตัวหนึ่งอะ
งเนี่ยผักขึ้นช่ายผักต้นหอมผักแตงแตงกวาถั่ว
ผักใบทุกชนิดเพิ่มขึ้นนะคะกิโลละ
เพิ่มขึ้นกิโลกรัมละสิบบาทเนาะ

มันก็จะแพงไปเรื่อยด้วยนะคะเพราะว่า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

หมัก อะมาถึงเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับเจรจาไม่ลงตัวมหกตืบมหนึ่ง สลบ คาโรงเรียนนะครับ อื้อ ฮือ
คุณแม่เนี่ยเรียกค่าเยียวยาห้าหมื่นบาทครับวันนี้ครับนายชัดชัยนะครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับ
ประสานงานร่วมกับนะครับนายสนั่นนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับ
ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับเด็กชายต่องนะครับนามสมมุตินะฮะ
อายุ สิบสาม ปีครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
หลังถูกในเก่งอายุ สิบเก้า ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทำร้ายร่างกายจนสลบคาโรงเรียนครับ
ส่วนการดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้ครับ
โดยทางด้านแม่ผู้เสียหายคือนางรัฐดาอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
ยืนยันเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนเนี่ยจำนวน ห้าหมื่น บาท
แต่ทางครอบครัวผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีเงินไม่เพียงพอ
มอบหมายให้ทางตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษ
จำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยจะส่งตัวผู้เสียหายไปสอบสวนที่อายการ
จังหวัดนครพนมนะครับเนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวกับเยาวชนครับ
สรุปสำนวนให้กับอายการดำเนินการส่งฟ้องศาลต่อไป
ล่าสุดในเก่งอายุ สิบเก้า ปีนักเรียน ชั้นมัธยมปีศึกษาปีที่ หก เนี่ย
เปิดเผยว่าเหตุผลที่ตนทำลงไปเพราะว่าความห่วงรถจักรยานยนต์คันใหม่
ที่เพิ่งซื้อมาครับซึ่งเป็นเงินสะสมของพ่อแม่ให้มา
รวมเป็นรวมเป็นเงินดาวน์เนี่ยจำนวน สามหมื่น บาท
รวมผ่อนชำระประมาณ สองจุดแปด แสนบาทฮะ มอเตอร์ไซค์สองแปดสองแสนแปดครับโอ้โห
รถยนต์ครึ่งคันเกือบครึ่งคันถูกต้องฮะถ้ารถไฟฟ้านี่ครึ่งคันเลย
ใช่อันนี้คือเป็นตัวท็อปของเขา ซีซี สามร้อย นะครับ ซีซีสูงราคาก็เลยสูงตามด้วย
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนที่รู้จักตะโกนบอกว่ามีน้องโยนตะก้อ
ใส่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้นะครับจึงเดินไปหาคนเจ็บนะฮะ
ด้วยความโมโหก่อนตัดสินใจชกต่อยใบหน้าไปสองทีครับ
แล้วก็เตะน้องไปอีกสามครั้งฮะตอนนี้สำนึกผิด
เลยอยากจะขอให้สังคมและครอบครัวน้องให้โอกาสส่วนการชดเชยเยียวยา
ขึ้นอยู่กับตาและยายเพราะตนไม่มีเงินฮะนี่ครับทำรถรักก็ต้องโดนนะ
แต่ก็มันก็ไม่ควรนะฮะถึงรักรถขนาดไหนไม่ทำร้ายร่างกายกัน
น่าจะเรียกน้องเข้ามาสั่งสอนหรือว่ามาสอนแบบดีก็น่าจะดีกว่า
ไม่ควรใช้กำลังนะครับผมน้องก็น่าจะขอโทษขอโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ชาวว่านะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นความรักรถก็เลยทำให้
เพิ่งไปทำรายการมาเหมือนกันนะเนี่ยเกี่ยวกับพระครูบาลงศพ ที่ไหนพระเจ้าเนี่ยก็ไม่เว้นกันเหมือนกันนะฮะ จริงๆแล้วพระครูเกษม
จริยนุกูลเนี่ยเขมจารี
พระครูบาลงศพนะตำแหน่งเนี่ยเจ้าคณะตำบลปิงโค้งนะฮะ
แล้วก็เจ้าอาวาสวัดปางคนละวัดกันแล้วปางมะกง
ที่เชียงดาวเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเขาโพสต์ภาพอัตมาไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวอะไรหลวงพี่อัตมาไม่เข้าใจและไม่รู้เรื่อง
ขอเอารูปอัตมามาออกด้วย เป็นภาพเนี่ยนะฮะดูดีๆนะฮะ
ขนาดที่ต่อโรงศพมีการนำไปประกอบเว็บการพนัน อ้าว อ๋อ อ้าว นี่ฝาก
ถอน กลายเป็นเอาโรงศพเนี่ยนะฝากถอนนะ โอ้พีอาร์เฉย
ไปเชิญชวนให้คนมาเล่นการพนันออนไลน์กันนะครับ พระเจ้าคุณก็ยังไม่เว้นอีกเนาะ
ฝากถอนคือคนนี้พระองค์นี้เป็นคนที่แบบทำแจกโรงศพ
แจกผ่าขาวห่อศพอะไรฟรีหมดเลย ผู้สื่อข่าวเนี้ย ฮะ
ก็เลยเดินทางไปยังครูบาโรงศพก็ได้ความเนี่ย แม่อัตมาก็อยู่ของอัตมาเฉย
มีโยมไปพบเลยเจอเลยส่งมาให้อัตมาช่วงเย็นจากนั้นอัตมาก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ว่าอย่างนั้นไม่เกี่ยวนะเนื่องจากการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก
การทำโรงศพของอัตมานั้นน่ะจริงแล้วจุดประสงค์เขาเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยม
ที่ไม่มีเงินซื้อโรงศพ ซึ่งก็ทำให้รู้เหมือนกันว่าคนไม่มีเงินซื้อโรงศพเยอะมาก
ค่ะ ที่เราไปซื้ออะ เอาง่ายอย่างตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารอ ถูกบริจาคค่ะ
ดูทุกวันถามถามที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาจะถามแล้ว
มันจะมีศพตายทุกวันเวลาหลายสิบศพ อ่าใช่ไปที่หน้าหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย นะฮะ
รวมถึงมอบให้กับองค์กรมูลนิธิต่างกู้ภัยต่างเนี่ย
จึงมีภาพข่าวสารอัตมาเนี่ยออกไปจนเป็นที่รู้จักของญาติโยม
แม่การพนันออนไลน์แม่สวยดีลงศพ ก็เลยเอาไปแบบว่า
ทำกราฟิกใส่หน่อยฝากถอนหน่อย ทั้งเนี้ย นะอยากจะให้ญาติโยมเนี่ย อ๋อ ครับ
ที่นำภาพของอัตมาเนี่ยในการต่อลงศพเนี่ย
ไปใช้การสื่อสารในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่นำภาพอัตมาเนี่ย
ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมนี่ นะฮะหรือตัดต่อลงเว็บ
เชิญชวนให้คนเล่นการพนันออนไลน์ทุกคนควรจะมีจิตใต้สำนึก
เพราะอัตมามาภาพอัตมาภาพเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับผู้ที่นำรูป
ของอัตมาไปใช้เลย เดี๋ยวก็ทัวร์ลงพระ
ก่อนเนอะ ใช่ บางคนไม่รู้ไง
เหมือนกับว่าเอาเงินเว็บไปซื้อแต่ก็ดีเหมือนกัน
ถ้าอยากเล่นเว็บการพนันก็ลงศพรออยู่ข้างหน้า
ใช่ไหมล่ะ แต่เขาเขียนว่าจากไปอย่างนักรบนะ

เราจะดูแลท่านเหมือนครอบครัวนางบอก

ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ใช่ นะฮะ อืม ก็ส่งน้องแล้วเขามันยังไงแม่ เขาก็ซื้อคนอ้าวก็ยิง ad ไหมล่ะก็ยิง ad เหมือนขายของอะ อืม ก็ปล่อยมา อืม ครับตามจับ
ลำบากก็ตามจับ ผุดเป็นดอกไม่เล่น ต้องไม่เล่นต้องไม่เล่น แล้วทุกวันนี้อย่าง
เอส เอ็ม เอส แล้วแม่หรือพวกที่เขาส่ง ข้อความ มาล่ะ ก็มีก็ยังมีเยอะแยะ ส่งมา ใช่
ชักชวนอะเนาะ อืมได้สิทธิ์นู้นได้สิทธิ์นี้นะฮะ
ได้เงินด้วยเผลอได้เงินก่อนด้วยแล้วก็ไปเล่นไป
ทีหลังก็เรียบร้อยนะครับ โอ้โหอยู่ดีชวนเที่ยวอย่าง ไปเที่ยวแหลมฉบังแป้ง
มันมีข่าวไปแล้วล่ะค่ะไข่ร้านไข่หวานบ้านซูชิที่แหลมฉบัง
เนาะก็คือมีเหตุว่าเขียนป้ายแปะเอาไว้นั่นแหละ
ไม่ให้รายเดอร์เข้าไปคือ เวลาวันที่ฝนตกเนี่ย อ่า
มีเปียกมีอะไรอย่างเงี้ย ร้านแฉะอย่างงี้
เขาไม่ให้รายเดอร์เข้าให้หรอกข้างนอกก็เกิดความไม่ไม่พอใจ ครับ
ก็เป็นกระแสเลยแหละว่าทำไมแบบนี้นะคะทางร้านไข่หวานบ้านซูชิเนี่ย อืม
เขาก็ออกมาชี้แจงเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ส่งผลกระทบกับร้านเขานะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวพี่ไรเดอร์ด้วย อืม
และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยนะคะ
ไม่ได้รังเกียจพี่ไรเดอร์เลยนะแล้วก็ยังเข้าใจด้วยว่ายังเป็นส่วนสำคัญ
ที่คอยสนับสนุนร้านแล้วก็ลูกค้าของเราเสมอนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากการบริหารจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าในวันที่ฝนตกว่าอย่างนี้นะคะ
เป็นการบริหารที่ผิดพลาดค่ะแล้วก็มันเป็นความบกพร่องของทางร้านเองนะคะ
การใช้ข้อความในการสื่อสารหน้างานเนี่ยเขาบอกว่าต้องยอมรับว่าทางร้าน
ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะแล้วก็เอาไปติดประกาศเลยนะคะ
ทางไข่หวานบ้านซูชิสาขาแหลมฉบังก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
กราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็จะดำเนินการปรับปรุงอย่างเร่งด่วน
ทั้งเรื่องวิธีการสื่อสารแล้วก็จะพัฒนาด้านการบริการต่อไปให้ดีที่สุด
ก็คือขอโทษนั่นแหละมาขอโทษเนาะค่ะ
ไม่เป็นไรผิดพลาดก็แก้ไขเนาะแต่ว่าบางทีการสื่อสารสำคัญนะ
พอเข้าใจผิดเนี่ยบางทีคนทำงานเขาเขาเช่นเช่นร้านดอกไม้ว่าไงคะ
ร้านดอกไม้ร้านดอกไม้ต้องติดว่าไงคะห้ามเข้าไป ไม่ไม่ห้ามเข้ามาค่ะเข้ามาเลย
นะฮะพี่ผัดยังอยู่เนาะ เอาหมายถึงว่าร้านดอกไม้ อยู่อยู่พี่อยู่
อยู่แต่ไม่มีหน้าร้าน ค่ะ อ๋อไม่มีหน้าร้าน ก็จัดที่บ้านเงี้ย
ตัดที่บ้านค่ะ ก็คือคนสมมุติผมออเดอร์ไปพี่ก็ไปตัดที่สวนเลย
แล้วก็มาจัดเลย จ้า ออเดอร์สิจ๊ะ ก็ เป็นการสื่อสารเนาะ ได้ได้
การสื่อสารสำคัญสุดเลยการสื่อสารเนาะ โอเค วันนั้นยังไง
ลูกค้าไปตามหาพี่ผัดจะสั่งดอกไม้พี่ผัดยังอยู่ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ถามเจ้าของร้านก่อน อ๋อเจ้าของร้านอยู่ข้างในค่ะ
พี่ผัดยังอยู่ใช่ไหมคะอ๋อยังอยู่ค่ะมีชีวิตอยู่ค่ะ
ครับผมยังมีชีวิตแต่แต่นอนอยู่นะคะ ไม่เดินแล้วเหรอ
เดินสิตอนนี้พักผ่อนอยู่ นอนกลางวัน จะให้นอนให้ได้
ฉันไม่นอนง่ายหรอกเธอ พวกเรา นะครับผม ฮะ
วัยห้าสิบต้องสู้ค่ะอย่าให้เด็กพวกนี้มันมารังแกได้ค่ะ
สักครู่หนึ่งครับผมพี่ผัดขึ้นแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว

หนีเที่ยวจนเมาอืมนวัดก็เลยโอเคล่ะคุณนวัดอิสระไกรศรีก็เลยไลฟ์
เพราะปกติคุณนวัดเขาเป็นคนชอบไลฟ์อยู่แล้วเขาไลฟ์ขายน้ำพงน้ำพริกอะไร
เขาก็ไลฟ์ของเขาไปเรื่อยคุณนวัดเนี่ยเขาก็ไลฟ์นะฮะได้เขาบอกว่าดังได้ก็ดับได้
อืมนะคนฝั่งอิงฟ้ารับงานไม่ผ่านองค์กร คุณนวัดถูกโจมตีใช้งานอิงฟ้าหนักไป
ไม่มีเวลาพักอันนี้คือเขาไทยรัฐเขาสรุปเป็นก็ก็
ครับคุณนวัดก็บอกโพสต์เวลามีอะไรเราปกป้องแต่เวลาคนด่าเรากลับทำเฉย
คุณนวัดก็เลยวอนอิงฟ้าว่าทุกความเหนื่อยคือรายได้อันนี้จริงอันนี้ฉันเห็นด้วยกับเขานะ
วงการบันเทิงอะ ถ้ามันไม่เหนื่อยมันไม่ได้เงิน อืมต้องเหนื่อยแหละ ใช่ ถูก
ถูกป่ะ ทุกความเหนื่อยมันคือรายได้ ทุกชื่อเสียง นะ ใช่ อืม
และชื่อเสียงที่น้องต้องการก็ถูกอันนี้ก็เห็นด้วยกับประโยคสุดท้าย
นะฮะปรากฏว่าอิงฟ้าเขาก็ออกมาชี้แจงเลย เนาะเขาออกมาชี้แจงไปเลยว่า
ไม่ได้หนีค่ะแค่อยากพักผ่อนแจ้งทีมงานแต่ไม่ได้บอกพี่นวัด
คุณนวัดเนี่ยเขาก็บอกเลยมันกลายเป็นประเด็นดราม่าจริง
อิงฟ้าวราหะ ซึ่งต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นมิสแกรนด์ที่ประสบความสำเร็จ
มีแบบว่าโอ้โห คอนส่งคอนเสิร์ต
แล้วก็มีแฮชแท็กอิงฟ้ากาดล้อมนะฮะมีกาดล้อมอยู่ตอนนี้ แล้วก็บอกว่าตอนเนี้ย
ก็คือแบบไลฟ์สดร้องไห้ชี้แจงหลังจากกระแส
รับงานเยอะจนไม่มีเวลาเนี่ยรู้สึกวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวนี้กันไป
พร้อมกับขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนตอนนี้กลายเป็นทุกคนโดนด่าทั้งบอสณวัฒน์ทั้งองค์กร อืม
ไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรผิด ยันแค่อยากมาพักไม่ได้หายไปไหน อืม
ไม่ได้มีความ ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจไปฟังเขาเสียงน้องเขาสักนิดหนึ่งฮะ
อันดับแรกบอกก่อนนะ พี่ฟ้าไม่ได้ปิด หลังจากที่พี่ฟ้ากลับ พี่ฟ้าจะเข้าไปคุยกับบอสแน่นอน
เข้าไปคุยกับทีมงานกองแน่นอน เพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่าหลายๆอย่างเข้าใจผิดกันไปเยอะมากๆ
บางคนเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น บอกว่าที่หายไปคือไปแบบ ไปเมาไปนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
พี่ฟ้าไม่ได้ไปเหมาพี่ฟ้ามาฮิวใจตัวเองล้วนๆเลย ซึ่งทุกคน ถ้ารู้จักอิงฟ้ามากพอจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่เคยไม่มีความรับผิดชอบเรื่องงาน

เจอก็คือเรื่องงานเขาก็นางก็เต็มที่จริงนะ
ไม่หรอกแต่เข้าใจว่าคนเราบางทีฉันอยู่กับคนดังมาเยอะอะ วันที่แบบว่างานมันทุกวันทุกวันมันเหนื่อยแล้วมันงอแงกันนะ
บางทีมันงองแง มันงองแงเลยแหละแล้วไอ้พวกเด็กแล้วเด็กวัยเนี้ยมันกำลังวัยที่แบบว่าโอเคอยากดังก็อยากดังอยากได้เงินก็อยากได้เงินแหละแต่บางทีมันงองแง พักผ่อนไม่พอ
กำลังสร้างตัว ต่อมาคุณนวัดเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ไลฟ์สดเลยนะว่ามันจะอะไรกันนักหนากับชีวิต
เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่โหยหาเงินจนตะกะ เอาไปฟังนิดนึงก่อนฮะ อืม
บางทีผมอ่านข่าวถูกรางวัลที่หนึ่งอุ้ยพี่มาแสดงตัวน้องมาแสดงตัวกันเต็ม
คนถ้ารู้ไม่หมดอย่าพูดถูกแล้ว ผมไม่ได้พูดถึงใครผมพูดถึงตัวผม
และความรู้สึกของผม เพราะฉะนั้นการที่เราทำดี
เราที่เมตตาคนเราก็ให้โอกาสคน
ผมก็ทำเต็มที่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
หลังจากที่ผมให้โอกาสเป็นยังไงคุณเอาไปเปรียบเทียบดูก่อนจะด่าผม
ไปหาดูไลฟ์ซึ่งเขาบอกว่า เขาก็ไลฟ์สดมันจะอะไรนักหนากับชีวิต ครับ
เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่โหยหาเงินจนตะกะ
ตนไม่สงสัยเลยคนถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมญาติถึงรุมแสดงตัวตน
ตนไม่ได้พูดถึงใครแต่คุณนึกให้ดีก่อนจะสวมมงกุฎ
คุณมีพรีเซนเตอร์กี่ตัวปัจจุบันเป็นยังไง
ดังได้ก็ดับได้ ถ้าคุณรักอิงฟ้าจริง อืม
คุณต้องรู้ว่าอิงฟ้าควรทำหรืออะไรที่ไม่ควรทำครับ
ล่าสุดเขาก็บอกมาตอบว่า อิงฟ้าเขาบอกเลยฮะ

สื่อสารที่เข้าใจผิดที่ผ่านมาเนี่ย
ตนเองทำงานหนักมาตลอดไม่มีวันไหนที่หยุดพัฒนาตัวเองเลยสักวัน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานเยอะแต่หลังจากเลิกงาน
ก็เก็บของที่คอนโดเสร็จแล้วก็จะไปซ้อมเดินกับพี่สันทุกวันในช่วงกลางคืน
แต่ไม่ได้อัพลงโซเชียล ซึ่งในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์อิงฟ้า
กับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะฮะแล้วก็บอกพร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก
รวมถึงขอโทษทุกคนที่มาเดือดร้อนต้องโดนด่าขอโทษบอสนวัต
ขอโทษองค์กรที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดกันไปด้วยขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้เข้าใจที่เข้าใจ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คุยกับบอสยังไงก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้ว
ก็คือจะไปเข้าพบที่ยี่สิบสองแล้ว อืม แล้วพรุ่งนี้ ไม่วันวัน
วันพฤหัสนะ วันนี้ยี่สิบ เพราะว่าเหมือนคือ วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบนะครับ
ก็พูดยากนะบางทีเขาต้องคุยกันสองคนเนาะ อืมมันมันผ่านหลายคนบางทีใช่
เขาเรียกว่าสารมันเปลี่ยนอะ ข้อความ คลาดเคลื่อนถูกต้อง อาจจะไม่เข้าใจกัน
อาจจะสื่อสารแต่ณตอนนี้เข้าใจแหละอย่างองค์กรก็คือเพราะเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเดือนหน้าเขาต้องไปประกวดมิตรมงใหญ่ไงมิตอินเตอร์ไง
ต้องไปเจอกับอีกหลายประเทศที่อินโดอย่างเงี้ยเขาคงแบบอยาก
อาจจะให้แบบต้องมาซ้อมต้องมาเป๊ะต้องการ เขาเป็นห่วงน้องอะ
แต่ส่วนน้องก็เข้าใจว่าน้องบอส ทุกคนนะเข้าใจว่าแฟนคลับตอนนี้อยากเห็นก็รับ งาน
Performance ของการเป็นเป็นนางงามเพราะว่าคนจึ้งกับการเป็นนางงามของนางก็ตื้อ
อยากเห็นบทบาทนางงามอีกครั้งหนึ่ง
เออคนก็เชียร์เพราะอยากให้ถึงมงหนึ่งเลยมงใหญ่
ถูกนะครับเพราะฉะนั้นคงเคลียร์กันได้เพราะว่าอยู่ในพื้นฐานความรักด้วยกันนะครับผม

ใช่นะครับแค่บอกเท่านั้นเองแล้วก็น้องอิงฟ้าก็ ช่วงนี้ก็ต้องหมั่นซ้อมหน่อย
เพราะคนก็อยากเห็นน้องอิงฟ้าแบบไปประกวดเวทีใหญ่ๆแล้วก็ได้รับรางวัลกลับ
แล้วมันชื่นใจถูกต้องนะครับผมเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
มาถึงเรื่องราวของ พี่หยองลูกหยีกันบ้างฮะมีเรื่องราวกับคุณยุ้ยญาติเยอะมาสักพักแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ฮะสารพิพากษาจำคุกหกเดือนพี่หยองลูกหยีฮะหมิ่นประมาทน้องยุ้ยญาติเยอะนักร้องสาว
แล้วก็ลุยฟ้องอีกห้าแสนนะครับจากกรณีที่ยุ้ยญาติเยอะได้เข้าแจ้งความคดีกับนางนายจำนายจงรวยสมจิตนานะครับ
หรือว่าพี่หยองลูกหยีครับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือว่าดูหมิ่นด้วยการโฆษณาจากการไลฟ์บน เฟซบุ๊ก เนี่ย
เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วครับ ลักษณะในเชิงกล่าวหาว่าน้องยุ้ยญาติเยอะเป็นนักร้องตกยุค เป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายครับ
ล่าสุดทนายเกิดผลนะฮะแก้วเกิดนะครับให้ได้โพสต์ข้อความระบุว่าหยองลูกหยีรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีกรณีหมิ่นประมาท
น้องยุ้ยญาติเยอะนะครับจำเลยรับสารภาพต่อศาลแล้วก็วางเงินบรรเทาความผิดเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
สารพิพากษาจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญาครับ
โดยยุ้ยเนี่ยยังติดใจค่าเสียหายในส่วนแพ่งอยู่จึงเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายอีก ห้าแสน บาทครับ
ยังไม่จบนะสำหรับเรื่องนี้นะครับในเบื้องต้นก็นะครับปรับไป หนึ่งหมื่น นะครับ
แล้วก็น้องยุ้ยก็ลุยเดินหน้าฟ้องต่ออีกห้าแสนก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าจะจบที่ไหนนะครับ
โดยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคดีความเป็นศาลแพ่งด้วยนะครับ นะฮะ อืม นะอีกคนนึงนะคะ
คนก็จับตาดูแต่ล่าสุดปรางเขาเปลี่ยนลุคนะคุณผู้ชม

คือแบบนี่ยังไงล่ะ
แฟนก็ยังบอกว่าผอมไปนิดนึง
ผอมลงอะ ผอมลงไปนิดนึงก็เป็นห่วงนะ
อยากให้แบบว่า อวบอันกว่านี้นิดนึงไหมมีเนื้อหน่อย
ไม่แต่นางเป็นคนผอมอยู่แล้ว ใช่ผอมง่ายไง ใช่ อุ้ยแต่นี่ผอมลงนะ ต้องแบบนี้นะ นะ หนูเห็นทุกคนก็ สู้ตายเนาะแบบ
ไม่เวลาออกกล้องมันนางเอกมันต้องตัวแค่ นี้ มันตัว แค่นี้
ก็ดูพระเอกเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไงพระเอกตัวนิดเดียว
เห็นตัวจริงนะแบบผอมกันผอมเกินจริงกันนะ

สมัยก่อนต้องบึกเนอะต้องแบบกล้ามนะจ้ะ เดี๋ยวนี้คือต้องตัวบาง

เนาะต้องแบบตัวบึก แข็งแรง บางคนอะ กล้องเข้ากล้องมา
ปูคุณแม่เขารับไม่ได้นะ
คุณแม่มดดำออกกล้องคือหน้าสวย

แล้วใช่นะฮะตัวตัวเล็กลงเพราะโดนลูกน้องโกงไปเยอะไง
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ครับผม
รถเมย์นะ เป็นไงล่ะไปเที่ยวยุโรป ใช่ โอ้โห เที่ยวเพลินเลย
นางคลอดพร้อมกันหมดเลยเนาะ ครับ
กันเกินอะไรใกล้กันหมดเลยเหรอ นางเป็นเพื่อนกันมาด้วยเนาะ ใกล้ๆกันหมดเลย พี่
นี่ดูมีความสุขเนอะแล้วคุณพี่เขาก็เดิน

ผู้ชายอะ เดี๋ยวใกล้
ให้เขาเฉลยเองให้เอาลูกโป่งมาแล้วก็มาจุด ได้แต่เดา ได้แต่เดา
ดี๋ยวลูกโป่งมามาจิ้มกันในนี้แหละ

ได้ผู้ชายใช่ไหม พุทธเหรอ?

ตายโตขึ้นรุ่นนี้โตขึ้นมาจะต้องวิ่งแข่งกันเนอะ

สวัสดี ฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดี ค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา